มาที่เรื่องของการทวงหนี้โหดเป็นการทวงหนี้รายวันคุณผู้ชม
มีแก๊งทวงหนี้โหดไปทวงหนี้คุณยาย
คุณยายบอกว่าสิ้นเดือนได้ไหม
ลูกชายส่งเงินมาให้สิ้นเดือนเอาไปให้
นี้บอกว่าไม่เอาแล้วเงินขอต่อยแทนแล้วกัน
เดี๋ยวก่อนแบบนี้ก็ได้เหรอคะ
ต่อยยับคุณผู้ชมหน้าคุณยายปูดบวมแบบนี้
คือต้องขออนุญาตเบอร์ภาพนะโอ้โหคุณยายแบบบาดเจ็บเยอะเหลือเกินนะ
ก็เป็นสภาพใบหน้าของคุณยายแล้วครับ
หลังถูกแก๊งทวงหนี้โหดรุมต่อยนอนรักษาตัวที่โรงพยาบาลหนึ่งคืน
ตาปูดบวมใบหน้านี่บวมช้ำไปหมดเลยฮะ
ดังแหม่มโพดำก็นำเรื่องราวไปแชร์
หลังได้รับเรื่องร้องเรียนจากลูกเพจแล้วก็ส่งเรื่องเข้าไปขอความช่วยเหลือ
เล่าให้ฟังบอกว่า๒๓พฤษภาคมที่ผ่านมาเนี่ยแม่ของเขาโดนทำร้าย
โดยใครก็ไม่รู้แหละนะฮะไปทำร้ายที่ห้องพักอยู่ที่ชนบุรี
เป็นผู้ชายสองคนเขาบอกว่าเข้ามาจากกลุ่มเจ้าหนี้
คุณยายบอกว่าไม่มียายไม่มีขอให้รอถึงสิ้นเดือนก่อน
เดี๋ยวลูกชายส่งเงินมาให้แล้วก็ยายจะเอาไปจ่าย
ปรากฏว่าแก๊งทวงหนี้สองคนกลับบอกว่าไม่เอาแล้วเงินเนี่ยขอต่อยแทน

คุณผู้ชมคิดนะคุณยายก็เป็นผู้หญิงอายุก็เยอะ
แก๊งทวงหนี้มากันสองคนผู้ชายทั้งคู่ก็ต่อยเข้าไปเลยครับไม่ยั้งเลย
หลังจากนั้นลูกก็พอรู้ข่าวก็เลยพาคุณยายไปส่งโรงพยาบาล
ก็ตรวจสอบตรวจเช็คร่างกายแพทย์ก็ให้นอนดูอาการหนึ่งคืน
คุณยายก็เลือดเต็มไปหมดทั้งแขนทั้งอะไรเต็มหมดเลย
ล่าสุดผู้เสียหายเองก็ไปแจ้งความที่สพแสนศุกร์ที่ชนบุรี
ให้ช่วยกันให้เป็นเรื่องเป็นราวเป็นข่าวขึ้นมาหน่อย
ส่วนใหญ่ก็เห็นตรงกันถ้าเป็นหนี้ก็ต้องใช้ให้ตรงเวลา
แต่คนทวงหนี้ก็ไม่ควรใช้ความรุนแรงเกินกว่าเหตุก็เป็นสองฝ่าย
อันนี้ยอมรับว่าคนเป็นหนี้ก็ต้องใช้หนี้เขา

แต่คนทวงเนี่ยก็ไม่ควรจะทำแบบโอ้โหหนักกันมากขนาดนี้นะครับ
บอกว่าจำนวนเงินที่คุณยายยืมมาแล้วจริงแล้วเนี่ย
ยอดเงินที่คุณยายไปยืมแก๊งทวงหนี้โหดเนี่ยและถูกต่อยตาบวมขนาดนี้
มันเป็นเงินเพียงสองพันบาทเท่านั้นแต่ทำเหมือนแบบจะเอาชีวิตกัน
อันนี้ก็โอ้โหอย่างไรล่ะนะฮะจริงแล้วเรื่องของการทวงหนี้โหดมันมีกฎหมายคุ้มครองอยู่
ถ้าคุณทำแบบนี้คุณก็ถูกดำเนินคดีตามกฎหมายได้เลย